คุณผู้ชมครับมาดูประเด็นอาชญากรรมอื่นกันบ้างนะครับ
โจรปากแข็งขโมยพระเครื่องแม่ค้าขายปลาส้มไป
เจ้าทุกข์ขอคืนแถมเงินค่าเปิดปาก
โจรสารภาพมาเถอะเดี๋ยวให้เงินเพิ่มไปอีกหนึ่งบาทด้วยซ้ำ
แต่โจรปากแข็งไม่ยอมปริปากพูดเลย
สักนิดว่าขโมยหรือไม่ขโมย

ตำรวจสพเมืองบึงกาลนำตัวนายกิติศักดิ์สุภาอายุ ยี่สิบเก้า ปี

หลังจากมีหลักฐานว่าได้เข้าไปงัดบ้านของนางพนิดาจันถาชัยแม่ค้าขายปลาส้ม
เมื่อกลางดึกของวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ
โดยนายกิติศักดิ์ก็รับสาภาพตามข้อกล่าวหานะ
โดยในบ้านพักของนายกิติศักดิ์ตำรวจพบของกลางที่ถูกแจ้งหายด้วยนะฮะ
เป็นพระเครื่องแปดองค์และรถเข็นหนึ่งคันรวมถึงรองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่
อกจากนี้ยังพบอุปกรณ์เสพยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งครับ
จากนั้นนางพนิดาแม่ค้าขายปลาส้มซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ได้มาที่โรงพักแล้วก็ตรวจสอบทรัพย์สินที่ยึดมา

ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องรถเข็นรองเท้าอะไรต่างนานานะครับ
นางพนิดาได้สอบถามผู้ต้องหาถึงพระเครื่องที่เหลือล่ะ

เจ้าของเขารู้ว่าของตัวเองมีอะไรบ้าง
พระสมเด็จอีกสามองค์

หลวงปู่ฟั่นฐานะจาโรอีกหนึ่งองค์
และหลวงปู่ทองภูลอีกสององค์
คุณเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนหรือขายให้ใครไปแล้วบอกมาเดี๋ยวนี้
โดยฉันเองจะไปถ่ายถอนออกมาเองก็ได้

มีค่าทางใจแล้วก็มีค่าเหลือเกินนะฮะ
แล้วก็ยังเสนอให้นายกิติศักดิ์อีกหนึ่งหมื่นบาท

หากนายกิติศักดิ์บอกมาเถอะ

เหมือนวิธีการในการที่จะให้ใครคนใดคนหนึ่งปริปากพูดอะไรออกมา

นายกิติศักดิ์ไม่ยอมบอกนะฮะ

ถึงบอกไปผมก็ต้องติดคุกอยู่ดี

คือนายกิติศักดิ์มีประวัติเข้าคุกมาแล้ว๓ครั้ง

เพิ่งพ้นโทษมาเมื่อปลายปีที่แล้วเอง
แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนเสพยาบ้า
นายกิติศักดิ์รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
แต่ยังไม่รับว่าพระที่เหลือไปอยู่ที่ไหน

อยากได้พระคืนเหลือเกินนะครับ